ท่านผู้ชมครับดูคลิปเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ครับที่โคราช
นะ รถบรรทุกคันหนึ่งขับแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูนะฮะตอนที่เขาไล่ล่ากันนะครับ
นี่คือบทสรุปสุดท้ายฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยตอนแรกขับมาอย่างนี้เลยฮะ
คือที่มาแบบนี้เนี่ยห้าสิบกว่ากิโลเมตรได้นะครับท่านผู้ชมครับ
รถบรรทุกคันนี้นะฮะ เจ้าหน้าที่ใช้รถหลายคันไล่ตามแล้วข้างหน้าน่ะ
คือเอารถบรรทุกคันอื่นเนี่ยมาจอดขวางดักเอาไว้ ค่ะ
เพราะว่าผ่านมาหลายจุดหลายที่หลายกิโลเหลือเกิน
นี่หลวงพ่อยังต้องลงมาดูเห็นไหม หลวงพ่อรถจอดอยู่ข้างทางต้องลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ต้องเอารถบรรทุกมาดักหน้าไว้แล้วก็ไปต่อไม่ได้ฮะ
คนขับเนี่ยลงมาคนนี้ฮะ พยายามจะวิ่งหนีนะครับ
แต่ไม่ทันนะครับเจ้าหน้าที่ก็จับเอาไว้ได้นะครับ
นี่นี่คือตอนแรกเลยครับที่ไล่กัน อันนี้ดูอีกสักหน่อยตอนแรกๆนะฮะ
สิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับตำรวจสพโชคชัย
เขาตั้งด่านตรวจอยู่ที่สี่แยกโชคชัยอำเภอโชคชัยที่โคราช ค่ะ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อคันนี้ขับมาถึงแหกด่านตรวจไปเลย
แล้วก็ไปอย่างนี้เลยฮะผ่านตามถนนหนีข้ามเขตนะ
จากแยกหนองพลวงตำบลจักราชเนี่ยในพื้นที่อำเภอจักราชเนี่ย
เลี้ยวเข้าไปทางอำเภอพิมาย นี่ตรงนี้แซงขวาไปเลยเนี่ยเห็นไหม
เจ้าที่ก็เปิดหวอไล่ตามยังไงเขาไม่หยุด อื้อหือ
แล้วแซงยาวเลยนี่ค่ะ ใช่ มันเสี่ยงอันตรายมาก โค้งด้วยนี่ค่ะ
นี่ฮะ โอ้โหคือหลายจุดหลายด่านผ่านหลายพื้นที่หลายสภนะ
ค่ะ วิทยุให้สกัดจับกันเอาไม่อยู่ จนนู่นนะครับ
ต้องไปให้รถบรรทุกคันอื่นนะฮะให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่อีกข้างหน้าอีก
จุดไกลตรงนี้เอารถบรรทุกคันอื่นมาจอดดักไว้เลย
นี่ยังดีนะมาถึงมันเห็นรถบรรทุกข้างหน้ามันยังหยุดนะ อืม
พุ่งชนไปอีกนี้ยุ่งนะครับ สุดท้ายตรงนี้ครับ ยอมจอดรถนะครับ
วิ่งลงมาจะหลบหนีนะคนขับนะครับชื่อนายนเรศอินจันทร์
อายุสี่สิบเอ็ดปีครับทุกผู้ชมครับเป็นชาวกำแพงเพชร
พอเจ้าหน้าที่จับได้เนี่ย เขาก็บอกว่ากำลังจะขับรถพ่วง
บรรทุกมันสำปะหลังที่อุดรธานีพอเจอด่านตรวจ
กลัวความผิดก็เลยขับหนีถามว่ากลัวความผิดอะไร
ผมเพิ่งเสพยาบ้ามา เราจะไปไหนถึงมาทางนี้ ผมก็จะวิ่งกลับไปนั่นแหละ กลับไปที่ไหน กลับไปอุดรนี่แหละ ไปอุดร
ท่านผู้ชมครับตรวจปัสสาวะก็มีสารเสพติดนะฮะ
ก็ตามที่เขาสารภาพว่าเสพยาบ้ามานะครับ
แต่ว่าไม่มีสิ่งของอื่นผิดกฎหมายในรถนะฮะ

คุณขับรถใหญ่แต่คุณเสพยาบ้ามา
นั่นน่ะสิคะโอ้โหน่ากลัวนะคะ